มาแล้วเดี๋ยวดิฉันเนี่ยพาคุณไปหาอะไรอร่อยทานเลย

แล้วเนี่ยต้องพาขึ้นไปเหนือเลยนะไปถึงจังหวัดพยาว
เลยเพราะว่าที่นี่เขามีเมนูอร่อยราคาสบายกระเป๋า
ชื่อร้านว่าตาอ้วนเบอร์เกอร์

น่าทานมากค่ะร้านนี้นะคะอยู่บริเวณหน้าสวนสมเด็จเก้าศูนย์กว้านพยาวนะคะ
มีทั้งลูกค้านุ่มลูกค้าสาววัยเรียนไปจนถึงคนวัยทำงานเลย
มาต่อแถวเข้าคิวซื้อเบอร์เกอร์ร้านนี้แบบไม่ขาดสายเลย
คือที่นี่นะคุณชนะคุณชิสาเขามีทั้งเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เนื้อนะคะ
ซึ่งทีเด็ดของเขาก็อยู่ที่เบอร์เกอร์ก้อนใหญ่นี่แหละค่ะ
คุณค่ะเขาให้เยอะซอสก็ฉ่ำขนมปังก็นุ่ม
และที่สำคัญนะราคาเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเพิ่มชีสเพิ่มแฮมก็คิดเพิ่มไปอีกสิบบาท
แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มไข่ก็คิดเพิ่มอีกหกบาท
ขนาดเพิ่มแล้วนะคุณลองบวกลบคูณหารกันดูนะ
ราคายังไม่แรงเลยอยากเพิ่มเริ่มต้นสิบเก้าบาทใช่ไหม
เพิ่มชีสไปสิบบาทยี่สิบเก้าบาทแล้วเพิ่มอะไรเพิ่มไข่บวกไปหกบาท
ฉันคิดไม่ทันนะคะคือเนี่ยจริงมันก็เป็นราคาที่เราสามารถ
จ่ายได้สบายกระเป๋าเนาะเนี่ยชาวพยาวเขาก็เลยติดอกติดใจกันไป
ร้านนี้นะคะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณไก่หรือคุณมะจิตาชวนคิด
เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาขายเบอร์เกอร์เนี่ยนะ
เขาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่ที่กรุงเทพมาก่อนนะแต่พอเจอพิษโควิดสิบเก้าระบาด
ก็เลยกลับบ้านมาค่ะแล้วด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชื่นชอบในการทำอาหาร
ลูกเองก็ชอบทานเบอร์เกอร์กับขนมปังก็เลยลองพยายามทำแฮมเบอร์เกอร์รสชาติใหม่
รสชาติตามใจชอบให้ลูกทานให้เพื่อนบ้านทานให้คนรู้จักได้ทานกัน
รวมไปถึงน้ำซอสด้วยนะคะทำไปเรื่อย
ปรากฏว่าคนที่ชิมเนี่ยเขาเริ่มติดอกติดใจ
ก็เลยตัดสินใจอ้าวทำขายมันซะเลยจ้

ครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเองที่เขาเพิ่งจะเริ่มขายนะคะ
ทำแค่ประมาณหกสิบก้อน
ไม่น่าเชื่อนะคุณหกสิบก้อนเนี่ย

เพิ่มขึ้นห้าสิบก้อน
ปัจจุบันเนี่ยคุณรู้ไหมเขาขายได้วันหนึ่งสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย

ขายหมดแบบโอ้โหขายดีมาก
แล้วสร้างรายได้ให้เขาเยอะมาก

วันละประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาท
ที่ผ่านไปผ่านมาเที่ยวที่จังหวัดพยาวนะคะ

ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อย

กระเป๋าด้วยนะคะและที่สำคัญบอกเลยว่าของเขาดีจริงคุณ
อยากให้ไปลองกันนะจ๊ะ ครับชอบจริงเลยเบอร์เกอร์
ยิ่งถ้าทำสดแบบนี้มันอร่อยนะ จริงค่ะแล้วเนี่ยเขาใส่ไส้อะไรเยอะมาก
เลยแบบจัดเต็มแบบนี้นะเป็นกำไรของลูกค้า อยากกิน